คุณผู้ชมคะการลงพื้นที่ของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ที่ไปดูเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมที่ขอนแก่นเนี่ยค่ะ
มันมีภาพการปะทะกันเกิดขึ้นระหว่างกลุ่มรัศดรขอนแก่นกับทางเจ้าหน้าที่นะคะ
มีภาพหลักที่มีการปะทะกันเนี่ยสองจุด
เดี๋ยวค่อยไล่เรียงกันดูไปดูจุดแรกกันก่อน
จุดแรกเนี่ยใกล้กับสารกลางจังหวัด
ซึ่งในอาคารเนี่ยพลเอกประวิทย์ประชุมอยู่
แต่ด้านนอกอาคารมันมีการปะทะกันเกิดขึ้นนะคะ

ต่อไปไหม พี่พี่อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
นี่นะคะนี่คือการปะทะจุดแรกนะคะ
สวนรัชดาตรงกันข้ามกับสารกลางจังหวัดขอนแก่น
อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าด้านนอกเนี่ยปะทะกันแบบนี้
แต่ในอาคารพลเอกประวิทย์และคณะกำลังประชุมกันอยู่
ปะทะกันนะคะก็เป็นกลุ่มราศดรขอนแก่น
กับทางตำรวจควบคุมฝูงชนและเจ้าหน้าที่ที่ไปดูความปลอดภัย

แต่สุดท้ายปลายทางแล้วเนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมเขามองว่า

คือกลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็ขยับไป
ขยับไปเนี่ยค่ะห่างจากสารกลางไปสักห้าสิบเมตร
ตำรวจควบคุมฝูงชนเขาก็มีโล่มีอะไรมาด้วย

ไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปในสารกลาง
แต่มันก็เลยมีภาพการปะทะกันอีกรอบหนึ่ง
หลักคนที่เป็นแก่นนำของการไปร่วมชุมนุมกัน
ก็เป็นนายพานุพงศ์ศรีธนานุวัฒ

ทางตำรวจ ก็มีการเจรจากับทางกลุ่มผู้ชุมนุม

เขามีการไปทวงถามขอไมโครโฟนคืน

มีลำโพงที่จะมีการปราศัย
หรือว่าพูดถึงความรู้สึกที่ไปร่วมชุมนุมในวันนี้นะคะ

ยืนยันว่าให้เหตุการณ์สงบก่อน
มันก็เลยยิ่งปะทะกันอย่างที่เห็นนะคะอืม

ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ย
ครับน้อง
นะครับ ขอให้อยู่ความสงบนะครับ
บริการนะครับไม่งั้นไม่ตำรวจ
ผมยืนอยู่เฉย
กฎหมาย ถ้าฝ่าฝืนกฎ เป็นไรไหมคะ

กฎหมายนะครับ นะฝากด้วย

นี่แหละค่ะอย่างที่

ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องให้

หยิบไมค์ไป มันก็เลยเป็นจุดเริ่ม
ต้น นี่คือจุดเริ่มต้น ครับ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุม
ก็ยอมถอยออกไปนะคะ ครับ

เรียบร้อยอย่างใกล้ชิด ไนท์ดาว ครับ

เกินไปหรือเปล่านะคะ

แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ครับ